อีกหนึ่งกิจกรรมดีนะครับศูนย์โรคหลอดเลือดสมองสิริราชนะครับ
ร่วมกับมูลนิธิไทยคมนะครับได้จัดงานที่มีชื่อว่า
แสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอามภาษณ์ครั้งที่สาม
เลิมพระเกียรติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ถูกประสงค์ของงานนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และแสดงออกถึงความจงรักภักดีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
พร้อมทั้งรณรงค์นะครับให้คนไทยหันมาออกกำลังกายมากขึ้นครับ
การจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นพร้อมกันกับโรงพยาบาลในเครือทั้ง เจ็ดสิบ แห่ง
และมีผู้รักสุขภาพเข้าร่วมงานมากกว่า เก้าหมื่น คนครับ
ผู้รักสุขภาพกว่า เก้าหมื่น คนทั่วประเทศรวมพลังแสดงความจงรักภักดี
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการพร้อมใจกันมาออกกำลังกาย

แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สาม เฉลิมพระเกียรติ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดโดยโรงพยาบาลศิริราช ร่วมกับมูลนิธิไทยคม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมทั้งรณรงค์ให้คนไทยหันมาออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง
โดยผู้เข้าร่วมงานในกรุงเทพเริ่มทยอยเดินทางมาถึงจุดสตาร์ทณแยกจปรตั้งแต่ สี่ นาฬิกา
เพื่อร่วมในพิธีเปิดงานและร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ก่อนจะปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ ระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร ในเวลา ห้า นาฬิกา
และปล่อยผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ในเวลา ห้านาฬิกาสิบห้านาที
ก่อนจะปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง สาม ประเภท มุ่งหน้าไปยังเส้นชัย
ณบริเวณลานหน้าโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ

สำหรับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงาน
นำไปสมทบทุนศิริราชมูลนิธิ กองทุนเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต
ซึ่งจะถูกนำไปใช้ในการรณรงค์
และจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ประชาชนและผู้ป่วยต่อไป